คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีการจัดงานวันกัมพลวัชรพลประจำปี สองพัน
เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีนะคะของท่านอดีตผอ.กัมพลค่ะ
ท่านเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐ

ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ ยี่สิบ แล้วค่ะ
ก็ภายในงานมีการมอบรางวัลให้กับวิทยานิพนธ์ชมเชยนะคะสองรางวัล
มอบรางวัลให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้งในส่วนของครูผู้บริหารและในส่วนของโรงเรียน
ทีนี้มาดูรางวัลวิทยานิพลด้านสื่อสารมวลชน
มีสองคนที่ได้รับรางวัลแล้วก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ท่านแรกคนนี้ คนนี้เป็นคุณแม่ของน้องอรวีศรีชำนาญ มหาบัณฑิตคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
ทำวิทยานิพนธ์เรื่องการกำกับดูแลเนื้อหารายการข่าวในโทรทัศน์ภาคพื้นดิน
ที่ออกอากาศในระบบดิจิทัลในช่วงหลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อย
คุณแม่รับรางวัลแทนเพราะว่าตัวน้องอรวีเนี่ยศึกษาต่อต่างประเทศอยู่
คุณแม่บอกว่าภูมิใจมากเพราะว่านี่คือรางวัลที่ทรงเกียรติ
แล้วคุณแม่ก็เล่าให้ฟังถึงวิธีการเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะ

เราต้องปลูกฝังลูกตั้งแต่เล็กเลยค่ะในเรื่องวินัยในตนเองใช่ไหมคะ
ในเรื่องการวางแผนอะไรต่างเนี่ยค่ะไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยค่ะ
เราเราต้องเริ่มต้นนะเริ่มต้นยังไงการดำเนินขั้นตอนเนี่ย
มันจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนของของมันเลยแล้วก็ถึงบทสรุป
แล้วก็ต้องมีการประเมินผลตัวเองด้วยว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นน่ะ
มันมีผลดีผลเสียยังไงเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้สิ่งเหล่านี้ติดตัวมาตลอด
แล้วเขาก็เป็นนักเรียน รางวัลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
อีกหนึ่งคนที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ คนใกล้ๆตัวคุณหน้าค่าตาน้องคิง

รวัตรอัธนาคมหาบัณฑิตคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละ
ก็ได้รับรางวัลจากวิทยานิพลของน้องที่เรียนปริญญาโทค่ะ
เรื่องกระจกหรือตะเกียงการศึกษาเปรียบเทียบบทบาทของสื่อ
กรณีการชุมนุมเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงปี สองพันห้าร้อย
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านบทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
น้องคิงบอกว่าภูมิใจมากเดี๋ยวจะต่อยอดจากรางวัลนี้

ใช่ค่ะคิงบอกว่า จะเรียนต่อเอก ค่ะ
หลังจากที่ได้รับรางวัลก็ภูมิใจครับ
วันที่ได้รับทราบผลก็คือเจ้าหน้าที่โทรมาบอกกำลังทำงานอยู่
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันทำตัวไม่ถูกเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้รางวัล
แล้วก็ได้ทั้งถ้วยรางวัลได้ทั้งใบประกาศเกียรติคุณ
แล้วก็เงินรางวัลอีกจำนวนหนึ่ง
เงินรางวัลนี้ตั้งใจว่าจะนำไปใช้เป็นทุนการศึกษาต่อระดับปริญญาเอก
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับคงต้องรอเว้นวักไปแป๊บหนึ่งก่อนสัก สองสาม ปี

คือช่วงที่เขาเรียนปริญญาโทเนี่ยก็คือช่วงที่ทำงานอยู่ด้วย
แต่เขาก็แบ่งเวลาแล้วก็คือตั้งใจและขยันมากจริงเราเห็นอยู่
ต้องต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ย เอ หมด สี่จุดศูนย์ศูนย์ อะ

สิเคยถามคิงนะว่าคิงโตมายังไงพ่อแม่เลี้ยงด้วยอะไรจะไปกลับไปกินบ้าง
ไม่แล้วคุณผู้ชมลองสังเกตนะเวลาน้องคิงอ่านข่าวเนี่ยเขาจำบทจำ immersive อะ

เขาจำได้สมองดีเรียนดีเรียนเก่งดิฉันเกิดมาไม่เคยได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์
ไม่เคยไม่เคยได้ที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ไม่เคยไม่เคย

ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมคะทางเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐค่ะ
คุณวิเชนโภชนุกูลนะคะก็บอกว่าวันกัมพลวัชรพลเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ
ที่จะได้ระลึกถึงผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดเป็นประจำทุกปี
สานต่อเจตนารมณ์ในการส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาวิชาชีพสื่อมวลชนนั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้ดิฉันก็ไปทำหน้าที่พิธีกรภายในงานกับน้องใบตอง
ผู้ประกาศบันเทิงบันเทิงไทยรัฐนะคะ